ส่วนบรรยากาศนะครับเมื่อวานกับวันนี้นะครับใครที่
ถึงศรีสะเกดแต่ก่อนจะเห็นเป็นจังหวัดก่อนตอนนี้เป็นชื่อของ
นักมวยนะครับเพราะว่าคนนี้เขาดังจริงครับ
พรุ่งนี้จะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยแล้วนะครับสำหรับศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
ไปคว้าแชมป์โลกด้วยการชนะยอดมวยเบอร์หนึ่งของโลก
อย่างโรมันกอนซาเลสได้นะครับทำให้คว้าแชมป์โลก
เจ้าตัวชื่อจริงก็คือวิสักสินวังเอกนะครับ
เกิดเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปัจจุบันก็อายุ สามสิบ ปี ย่าง สามสิบเ
เป็นคนอำเภออุทมพรพิสัยนะครับจังหวัดศรีสะเกษเกิดในครอบครัวนักมวยครับ
ก็ชกมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นอานะครับจนตัวเองเป็นนักมวย
แล้วก็ชกมวยไทยตั้งแต่อายุสิบสามชีวิตลำบากมากนะครับเพราะว่าเข้ากรุงเทพมา
หนีมานะครับกับภรรยาตอนนั้นเนี่ยตัวรถไฟหายนะครับแล้วก็ขึ้นรถไฟมา
ถึงกรุงเทพได้ที่ไม่มีเงินสักบาทจากนั้นเนี่ยก็ไปเป็นรอปภ.
แล้วก็เก็บขยะขายด้วยนะครับบางครั้งไม่มีอาหารทาน
ก็เอาขยะนะครับที่มันมีอาหารอย่างนั้นนะครับบางทีต้องกินปลาทูเน่าเป็นอาหารนะครับ
ชีวิตถือว่าน่าสงสารมากก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะคว้าแชมป์โลกได้นะครับ
เดินทางถึงนะครับที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิครับเวลา

คุณเจียมศักดิวังเอกแล้วก็คุณหนูรัฐนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะทำเมนูอาหารไปให้ศรีสะเกดนะครับ
เจ้าตัวก็ชอบหนูนาผัดเผ็ดยำไข่มดแดงข้าวเหนียวนะครับ

มีแจ่วปลาร้าไปด้วยเพราะว่าเก็บตัวฝึกซ้อมมวยเนี่ย

เจ้าตัวก็เก็บตัวเงียบแล้วก็ซุ่มซ้อมอย่างหนัก